สวัสดีค่ะ
ข่าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะค่ะ ไม่ต้อง

วันนี้เราอยู่กันแค่สองคน
เพราะว่าดินฟ้าอากาศนี่ทำให้รถติดมากๆเลยทีเดียวนะ ใช่ พิธีกรอีกสองท่านก่อนนะคะ
วันนี้ก็คือมีพี่หนุ่มกับพี่รถเมย์นะคะ
ซึ่งด้วยสถานการณ์จราจรที่ติดขัด เพราะฝนตก มากติดขัดมากๆ เลย
ตั้งแต่เช้าแล้วนะฝนตกกันตั้งแต่ตอนหกโมง เช้า เนาะ อ่าตอน นี้
พี่หนุ่มบอกว่าไม่ขยับเลย
พี่เมย์บอกว่ากำลังนั่งมอเตอร์ไซค์ค่ะลงทางด่วนแล้วนะคะ พร้อม ส่งมาให้ดู
นั่งแบบว่าตะบึงตะบอนกันมาเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ ไม่ขยับเลยพี่หนุ่มบอก เออ
สนุกสนานมากๆเลยชีวิตนี้
นี่ค่ะ นั่น
นี่คนขี่มอไซค์พูดด้วยนะ

เออประเดี๋ยวก็คงจะได้แบบว่าสะบักสะบอม

คือจริงๆดิฉันเนี่ยนะบ้านอยู่ใกล้มากกับสถานี ไทยรัฐนะคะ ค่ะ
คืออยู่ตรงชิดลมนี่แหละแล้วก็เป็นคนที่ออกจากบ้านมาเนี่ยเร็วมาก

ประมาณสักสี่โมงเย็นก็จะมาแล้ว
คือไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนในสี่โมงเย็นดิฉันจะออกแล้วนะ
ไม่ว่าจะเป็นงานแรกงานสองอะไรอย่างนี้
ก็ยังไงก็ต้องขอบอกว่าสี่โมงเย็นฉันต้องมา
เพื่อที่จะมาให้ทันเพราะว่าไม่อยากจะกระวีกระวาดกระวนกระวายใจ
แล้วก็สติเสียเพราะว่าดิฉันก็เคยมาแบบว่าเข้าไม่ทันครั้งหนึ่ง
ทบตายนะนั่งมอไซค์มาเครียดมาก
เนื่องจากสถานการณ์รถติดขัดมาก
ก็จุดไหนบริเวณไหนของกรุงเทพหรือแม้แต่จังหวัดอื่นๆนะคะที่ฝนตก
ก็สามารถรายงานผ่านไลน์ได้นะคะว่าตอนนี้
เพื่อไปไปให้ข้อมูลกับ พี่น้องท่านอื่นด้วยที่ ค่ะ
ที่กำลังแบบว่าติดกันอยู่วินาศสันตโล
แล้วจริงเนี่ยมันจะเป็นการหยุดยาวสี่วันเลยใช่ไหมคะ
นั้นคนก็แบบว่าจะออกต่างจังหวัดกันเยอะมากเลยทีเดียว
วันนี้เนี่ยตรงปั๊มน้ำมันที่ใกล้ๆกับไทยรัฐเราเนี่ยนะคะ
ก็มีคนไปเติมน้ำมันเยอะมาก

น้ำมันเข้า ที่เดิมและเข้าที่เดิมแล้ว แต่ก็ ต้องออกค่ะ
แต่ว่าก็ต้องไปไทยช่วยไทยนะไปเที่ยวกันนะเนี่ยนะคะ
ช่วยกันเลยให้เงินมันแบบว่าหมุนเวียนกันเลยนะคะ

ดูดี ไม่ต้องนอนไม่ต้องนอนนั่งนั่ง เออนะดูหลังดูมีคนมี

ยังไงขอให้รถแถวเส้นพระหลโยธินนะคะ
น้องแองจี้ขอควงสักหนึ่งเบรกนะคะ ขอบพระคุณค่ะ โอเค

เรื่องนี้นะคะก็เป็นอุทาหรณ์เลยทีเดียวนะคะ
ก็เป็นการแชร์นะระหว่างแบงค์ที่นับยอดเงินเนี่ย
ขาดไปตั้ง สามหมื่น บาท
กลายเป็นเรื่องที่พูดถึงกันอย่างมากในโลกออนไลน์กันเลยทีเดียวนะคะ
เขาได้โพสต์เรื่องราวเตือนเพื่อเป็นอุทาหรณ์
แล้วก็ขอความเป็นธรรมโดยระบุว่า
ไม่คิดว่าจะเจอกับตัวเอง

เขาได้นำเงินทั้งหมดหนึ่งล้านบาท
เพื่อจะไปฝากธนาคารแห่งหนึ่งที่อำเภอศรีราชา
โดยที่ได้นำเงินสดจากบ้านเนี่ยนะเป็นจำนวนเจ็ดแสนบาท
เขาเนี่ยนับมาแล้วเนี่ยประมาณสองรอบมั่นใจมากว่านับเนี่ยสองรอบแล้วครบแน่นอนคือ เจ็ดแสน บาท
เพื่อจะไปกดเงินออกมาอีกจำนวนนึงนะฮะทั้งหมดเนี่ยคือสามแสนบาท
รวมทั้งหมดเนี่ยก็คือหนึ่งล้านบาท
ดังนั้นเนี่ยเงินในในแต่ละปึกเนี่ยหนึ่งแสนเนี่ยมันก็จะถูกแบบว่ารัดด้วย หนังสติ๊ก
ก็มีเจ้าหน้าที่ของแบงค์ยืนอยู่ด้วย
เพราะเนื่องจากที่ได้ขอให้เขามาช่วยเปลี่ยนแปลงวงเงินการถอนในวันนั้น
เพราะว่าถ้าสามแสนนี่มันเยอะมาก นั้นเนี่ยมันก็ต้องท่องทยอยนะ ค่ะ
ค่อยถอนถูกไหมทยอยค่อยถอนมาจากนั้นเนี่ยพอถอนเสร็จเรียบร้อยปั๊บ
ก็เดินไปที่แบงค์นะคะโดยนำเงินทั้งหมดหนึ่งล้านบาทเนี่ยนะฮะ
โดยที่ไม่ได้แวะไปที่ไหนเลยนะพอไปถึงปั๊บเนี่ย
แบงก์ก็หยิบเงินทั้งหมดเนี่ยนะที่เพิ่งถอนมาเนี่ย
ออกมาทั้งหมดเลยนะฮะแล้วก็ทยอยนะหยิบอันแรกเนี่ยนะคะ
เขาก็หยิบอันแรกที่ถอนมาก็คือสามแสนถูกไหม แล้วก็พอต่อมาเนี่ย ใช่ค่ะแม่
เขาก็จะหยิบอีกอีกส่วนหนึ่งก็คือเจ็ดแสนนะคะรวม
การก็เป็นหนึ่งล้านแล้วก็มานับนะเจ้าหน้าที่เนี่ยนับทีละกองนะ
ทีละ กองกองหนึ่งมันก็จะต้องหนึ่งแสนบาทถูกไหม นับทีละกองค่ะ ถูกค่ะแม่
นั้นเนี่ยในแต่ละมัดที่เขานับเนี่ยนะเขาก็จะใช้เครื่องเนี่ยโปรยเงิน
ก็คือเครื่องที่แบบ รับเงิน นะคะใช่ เครื่องนับเงิน อัตโนมัติ
เจ้าหน้าที่นี่ก็หยิบเงินเนี่ยนะคะเข้าออกเนี่ยหลายครั้ง
ก็อย่างที่เราเคยเอาไปแบบว่าไปแบงค์เนี่ยนะ
แล้วเวลาเขานับเงินเขาจะหยิบจากอันนี้ไปแล้วก็ไป แล้วหยิบกลับมา
แล้วก็หยิบจากอันนี้ไปตอนนี้มันก็คงจะแบบเจ็ดสิบครั้ง
เธอเข้าใจคำนี้ไหมเพราะ ปึกละแสนอะนะ เพราะปึกละแสน
ก็นับไปนะก็ไปมันทั้งหมดเนี่ยมีทั้งหมดสามจุดนะคะ
ที่เขาวางจุดที่วางที่เป็นเครื่องโปรยก่อนคือจุดที่หนึ่งพอค่ะ
มาอีกทีก็เอาเงินบางส่วนเนี่ยที่ไปไว้ข้างคีย์บอร์ดเนี่ยที่เป็น
โต๊ะทำงานก็จะเห็นมีคีย์บอร์ดเวลาก็จะเข้าสมุดแบงค์นูอะไรอย่างเงี้ยนะ
ก็อันนี้เป็นจุดที่สองแล้วก็ได้นำเงินบางส่วนใส่เครื่องนับด้านหลัง
มันจะมีทั้งหมดเนาะเครื่องตรงนี้บ้างเครื่องข้างหลังบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ทั้งหมดเนี่ยสามจุดเอานับเสร็จหมดทุกสิ่งทุกอย่างสุดท้ายเนี่ยนะคะ
มันมีจำนวนเงินรวมแล้วเนี่ยก็คือ เก้าแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาท
อ้าวแล้วมันหายไปไหนสองหมื่นเก้าอะ มันหายไปไหนได้ไงอะสองหมื่นเก้า
เพราะจริงๆเนี่ยไอ้เครื่องที่มันโปรย นับเนี่ยมันจะต้องครบถูกไหม ค่ะ ถูกค่ะ
ทุกอย่างมันจะต้องครบ เพราะเขาที่สังเกตคือเขาจะนับจากมือหนึ่งครั้งก่อน
ถูกถูก ใช่ ใช่ แล้วก็เอา เครื่องใช่ อย่างนี้แล้วก็อย่างนี้ นะคะ ถึงปั๊บแล้ว ก็เอาเข้าเครื่องกรืดค่ะ
พอแจ้งมาแบบนั้นเนี่ยมันมีการทักทวงขึ้นมาทันทีเลยนะคะ
ก็เลยเอางี้ขอดูกล้องวงจรปิดค่ะซึ่งเขาเนี่ยนะคะ
รับเรื่องจนเวลาล่วงเลยไปนานมากนะจึงทวงถามอีกทีเนี่ย
ขอดูกล้องวงจรปิดเนี่ยว่ามันเป็นอย่างไรบ้าง
เขาจึงแจ้งกลับมาว่าต้องนำหนังสือแจ้งความมา อ่า
ถึงจะสามารถให้ดูได้อันนี้เหมือนกันหมดทุกประเทศ
จริงๆมันจะต้องทำเรื่องนู่นนี่นั่น ก็คือไปเอาใบแจ้งความจากโรงพัก
ถูกต้องกว่าที่จะแบบว่าขอดูวงจรปิด
อยู่จะแบบว่าเข้าไปดูเลยหรืออะไรอย่างนี้ไม่ได้นะคะ
แต่เบื้องต้นเนี่ยเขาบอกอย่างนี้ค่ะว่ามันไม่มีอะไร
จึงไปแจ้งความนะขอเอกสารทางสอนอมา
เพื่อที่จะกลับมาดูกล้องวงจรปิด
หลังจากนั้นก็รีบไปแจ้งความเพื่อที่จะเอาใบแจ้งมาปั๊บ
ปรากฏว่าพนักงานเนี่ยนะคะก็ไปที่ธนาคาร เอส ซี บี
เพื่อที่จะไปขอดูว่าเงินที่กดเนี่ยครบไหม
ตกหล่นตรงไหนหรือเปล่าทางเราก็ได้ติดต่อไปยังธนาคาร เอส ซี บี
เพื่อจะขอดูกล้องพนักงานเนี่ยนะคะก็เชิญเข้าไปดูกล้องข้างในวงจรปิด
เข้าไปดูเข้าได้อย่างเดียวนะฮะก็ตรวจสอบแล้ว
ได้เงินมาครบจำนวนนะคะสามแสนไม่ได้ติดค้าง
นะคะไม่มีเงินติดค้างใดดังนั้นจึงได้ยื่นบันทึกประจำวัน
เพื่อที่จะขอดูกล้องหลังจากนั้นไม่เกินหนึ่งนาที
เจ้าหน้าที่ก็ไปดูคลิปย้อนหลังนะฮะจากมือถือเนี่ย
โดยคลิปดังกล่าวเนี่ยได้มีการเตรียมเอาไว้ให้แล้ว
ซึ่งรู้สึกว่าคลิปดังกล่าวนี้ถูกตัดให้ดูในมือถือ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือคลิปนั้นเนี่ยไม่มีความชัดเจน
จึงจะขอดูกล้องอีกตัวหนึ่งเพิ่ม
เจ้าหน้าที่ก็พูดว่ากล้องตัวนี้ชัดที่สุดแล้ว

คือ แทนที่มันจะดูจากกล้องวงจรปิดจริง ๆนึกออกไหม ค่ะแม่ ค่ะ
ตั้งแต่เริ่มต้นมาเลยในการนับหรืออะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่

เด็กเขาเนี่ยมาจากต่างจังหวัดมาทำงาน
เขาไม่ทำลายอาชีพของเขาหรอกนะ
ถ้าวันหนึ่งมีคนไปฝากเงินสิบล้านแล้วบอกว่าได้รับแค่เก้าล้านเนี่ยอีกหนึ่งล้านหายไปถามหน่อยว่าคนที่นำเงินไปฝากเนี่ย
ต้องเป็นผู้รับผิดชอบในส่วนเงินที่หายไปเหรอ

เพราะว่าตอนนี้ทางแบงค์อยู่ระหว่างการตรวจสอบอยู่
ก็เลยหวังว่าจะได้ความชัดเจนในเรื่องนี้นะคะ

ต่อไปก็ต้องระมัดระวังนะฮะ

กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ
จริงแล้วนี่มันไม่น่าจะตกหล่นได้

ก็ทางเจ้าของเฟซบุ๊คเขาก็บอกว่า
เขายืนยันว่าเขาไม่ได้แวะที่ไหนเลย

ก็ครบแน่สามแสนแน่ๆแล้วตัวเขาเนี่ยที่ถือไว้เจ็ดแสนเนี่ยเขาก็นำมาจากบ้านอะ
ซึ่งนับไปแล้วสองรอบก็ ถูกต้องแน่ๆดังนั้นหนึ่งล้านบาทตอนนี้มันจะมาผิดตรงไหน
พอมาถึงที่แบงค์พอเวลานับโดยใช้เครื่องโปรยรับนับเงินอย่างเงี้ย
คือมันหายไปไหนมันก็เกือบจะสามสามหมื่นนะเนาะซึ่งมันจะหายไปไหนได้อะมัน
คือพนักงานก็คงจะหยิบ แล้วก็เอามาก็คือจะนับอย่างนี้ก่อนแล้วก็เอามาที่เครื่อง

แล้วถ้าแบบว่าแต่ละอัน

มันก็จะทำทำให้เห็นเลยสิ ถูกค่ะว่าขาด
ว่าขาด ว่าขาดไปเก้าฉบับ

แล้วทำไมตอนนับมันไม่ได้ดูกันเหรอ ถ้าเกิด

แสดงว่าต้องมีปัญหาตอนที่เรา นับเจ็ดแสนนั่นแหละ มาจากบ้านว่าตอน ที่เรานับ ใช่นี่

ถ้าเกิดฉบับละหนึ่งพัน ถูกไหมคะ

ถ้าเกิดเจ็ดแสนก็ทั้งหมด
มันเยอะมาก

ดังนั้นเนี่ยลองพิจารณา

มันก็จะต้องเห็นใช่ไหมว่ามันขาด
นึกออกป่ะยังไงมันก็ต้องเห็นว่ามันขาด

ชัดเจนนะเนาะ
อย่างนั้นเนี่ยก็ต้องมีความละเอียด

บางทีเราเราไม่ใช่คนนับเงินนะ ค่ะ

ใหม่ๆยิ่งแบบยากเหมือนกันนะ เออนะ ค่ะ ก็
อย่างไรนะคะเอามาเรื่องโควิดก่อนดีไหม คุณแม่

ก็มีผู้ติดอยู่นะตอนนี้
เพิ่มมาอีกสิบรายด้วยกันนะคะ
วันที่ ยี่สิบสี่ นะฮะกรกฎาคม
นายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบ
หรือว่าสบคแถลงสถานการณ์การแพร่ระบาดในประเทศไทย
พบว่ามีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มสิบราย
ยอดรวมผู้ป่วยนะคะยืนยันสะสม สามพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า ราย
รักษาหายแล้วนะคะ สามพันหนึ่งร้อยเจ็ด ราย
ยังคงรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลตอนนี้หนึ่งร้อยสิบสี่รายค่ะ
แล้วก็ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มนะคะ
ยอดก็ยังมีผู้เสียชีวิตคงที่อยู่ที่ห้าสิบแปดรายค่ะ
เดินทางมาจากหลายประเทศกันเลยทีเดียวค่ะคุณ
มีซูดานหนึ่งรายซูดานนี่ติดเยอะมาก
ทุกคนมา จากซูดานนี่แบบติดกันตลอดนะคะ ค่ะ
มาจากสหรัฐอเมริกานะคะหกรายแน่นอนค่ะโอ้โหใครมาจากอเมริกาไม่ติดก็ไม่รู้จะว่าไงแล้ว
เพราะที่นั่นกำลังระบาดกันอยู่สุดฤทธิ์
เป็นทหารชายเนี่ยนะคะอายุ ยี่สิบหกถึงสามสิบสอง ปีนะคะกลับมาจากด่านฝึกทหารที่ทัพที่เอ่อทัพฮาวายค่ะฐานทัพฮาวาย
เขาไปฝึกทหารกันที่นั่นนะเดินทางมาจากเยอรมันอีกหนึ่งราย
มาจากปากีสถานอีกหนึ่งรายแล้วก็มาจากเนเธอร์แลนด์อีกหนึ่งราย
จริงเขาจะโดนปรับนะรู้สึกจะหลายพันห้าร้อยบาทหรือไง
ถ้าใครไม่ใส่นะคะนั่นแหละนี่ก็ต้องให้ระมัดระวังกันไว้ให้ดี
ของเราก็กาดอย่าตกที่ระยองก็เรียบร้อยดีแล้วเนาะ
ไม่มีปัญหาอะไรทุกคนก็สามารถ
ส่วนมากก็จะเป็นทางผู้ที่กลับมาจากต่างประเทศนะคะ
จากนั้นผู้ที่กลับมาจากต่างประเทศก็ไม่ต้องห่วงนะคะ

คือยังไงเนี่ยมันต้องเช็คก่อนที่มา
จะมาถึงประเทศเรานะฮะเมื่อไม่มี
แล้วเขาก็จะมาที่บ้านเราแล้วก็พอถึงแอร์พอร์ตก็ต้องเช็ค
เช็คเสร็จแล้วก็ต้องส่งเข้าไปนะฮะ
ที่กักกันอยู่แล้วนะคะถ้าใครเป็นเนี่ยนะคะ
ก็จะส่งไปที่โรงพยาบาลกันเลยทีเดียวแล้วก็ไปทำการรักษานะฮะ
ก็รักษาจนหายคนที่ไม่ได้เป็นเนี่ยนะก็ต้องอยู่จนสิบสี่วัน
เสร็จแล้วเนี่ยก็ มาแล้วเสร็จมาแล้วเนี่ยหอบหอบหอบนั่งหอบ

อ่าค่ะเชิญค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ รถเมย์ค่ะ
ไปเป็นรถเมย์ไปแล้วเมื่อกี้เป็นหนุ่ม คือ

ผมเอ่อมาจากเกษตรนวมินทร์นะฮะ ค่ะ
ให้คุณผู้ชมดูแล้วค่ะ ขนาดขนาดมอเตอร์ไซค์ยังบ่นเลยว่าถ้าเกิดรถฝนตกเมื่อไหร่รถติดตลอดใช่ไหมคะ อ๋อเหรอ นั่นน่ะ ใช่ใช่

กี้เนี่ยตรงตรงเนี่ยดูสิฮะอยู่อย่างเงี้ย เซ็นทรัลลาดพร้าวฮะนี่ตรง อันนี้คือเซ็นทรัลลาดพร้าวถูกไหมคะ
หนุ่มพาหนุ่มตกนะหนุ่มใส่หมวกแล้วก็นี่มาเปลี่ยน
เมื่อกี้นี้ก็คือมาลงฝั่งตรงข้าม นะฮะแล้วก็วิ่งข้ามสะพานลอยมาลงแล้วก็

อบอยู่เนี่ย ฉันไม่เอาแล้วเดี๋ยวนี้ฉันเข็ด
ทางด่วนเลยค่ะ รถเมย์ทำไงอะรถเมย์นางนุ่งกระโปรงมาเปล่า แล้วนางนั่ง โอ้โหติดหนักจริงๆนะครับที่สำคัญ
วันนี้ เป็น อ่าวันนี้เป็นวันศุกร์นะครับซึ่งอ่าเป็นลองวีคเอน ถูกไหมฮะเพราะเดี๋ยวจะมีวัน หยุดเนี่ยคือเสาร์อาทิตย์จันทร์ อังคารนะครับก็คือแน่นอนว่ารถเนี่ยติดอยู่แล้วหนำซ้ำเนี่ยฝนก็ตกตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าแล้วก็เหมือนกับตกบางพื้นที่ตลอดทั้งวัน มาถึงเย็น พี่ รถเมย์พี่ขอพี่รถเมย์ค่ะ ใช่มันหยุดกันอีกสี่วันจันทร์อังคารใช่ ค่ะนะคะ ใช่อืม ตกหนักอีกนะฮะแล้ว ก็โอ้โห ค่ะ

คนที่รับสมยอมว่าเป็นผู้ขับเนี่ยเป็นกับเป็นพ่อบ้านนะฮะตอนหลังจากนั้นตำรวจไม่เชื่อนะฮะก็ปรากฏสุดท้ายแล้วเนี่ยก็กลายเป็นคุณบอสเนี่ยแหละฮะก็เป็นคนที่มารับสารภาพว่าตัวเองนั้นเป็นคนขับเรื่องนี้เนี่ยคดีความเนี่ยนะฮะทั้งหมดเนี่ยคุณบอสเนี่ยโดนไป๔คดีด้วยกันนะฮะ๔๔คดีด้วยกันนะครับปรากฏว่า๒คดีเนี่ยหมด

ทางสำนักงานอัยการสูงสุดเนี่ยนะครับก็ได้มีคำสั่งไม่ฟ้องนะฮะ
คุณบอสนะครับในคดีสุดท้ายที่ยังเหลืออยู่นะฮะ
นั่นก็คือขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย

เนี่ยนะครับ ก็เรียกว่าเป็นประเด็นใหญ่ในสังคมนะวันนี้เลยทีเดียวนะฮะ
เพราะหลายคนเนี่ยรวมถึงทั้งทนายความเอ่ย
หรือแบบคนที่มีความรู้ทางด้านกฎหมายก็ออกมางงกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
เพราะก่อนหน้านี้แน่นอนว่าสถานที่เกิดเหตุอยู่ที่ ทองหล่อ
แน่นอนว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยก็จะไปอยู่ที่ทาง อาญาใต้นะฮะ
เพราะว่าต้องเป็นทาง อธิบดีอัยการที่อาญาใต้เนี่ยเป็นคนดูแลคดีเรื่องพวกนี้นะครับ

ทีนี้พอหลังจากนั้นผ่านไปเชื่อว่าน่าจะมีการร้องขอความเป็นธรรม นะฮะ
จนกระทั่งสุดท้ายแล้วเนี่ยคดีทั้งหมดเนี่ยก็ถูกส่งมาที่รองอัยการสูงสุดนะครับ
ซึ่งแน่นอนว่ารองอัยการสูงสุดก็จะเป็นคนที่รับผิดชอบเป็นคนที่ดูแลสำนวนของการร้องขอความเป็นธรรม

แน่นอนครับว่าเรื่องนี้ประชาชนรวมถึงคนไทยหลายๆคนก็งงว่าเอ๊ะ
มันเกิดอะไรขึ้นนะฮะแล้วทำไมนะฮะทางตำรวจเองนะครับถึงไม่มีการแย้ง
เดี๋ยวลองฟังทางวันนี้นะฮะทางโฆษกรอง
โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะฮะ ท่านกฤษณะ

เรื่องทั้งหมดเนี่ยนะครับก็เป็นแบบนี้
นะครับเราก็เลยมันเป็นประเด็นข่าวนะฮะ
ก็เลยต้องนำมานำเสนอนะครับว่าเรื่องราวทั้งหมดมันเป็นแบบนี้
นะครับก็ต้องลองไปดูกันว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะจบตรงไหน
เพราะล่าสุดทางสสิระเองก็จะมีการ เรียก
เนี่ยนะครับเข้ามาพูดคุยกันคุณรถเมย์สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
ติดไหมฮะ โอ้โห ผมก็ยังอยู่ดีนะไม่โดนฝนเหรอฮะ โอ้ใส่หมวกปีกกว้างมัดคาดมาถึงนี่
เสื้อต้องใส่เสื้อพี่คนรถคุมเพราะว่าไม่งั้นเสื้อเปียกเพราะฝนตก
เยินนิดหน่อยนะคะสภาพ หนูมาจากลาดกระบังค่ะพี่ สอง อืม
ชั่วโมงครึ่ง โอ้โหนั่นยังดีผมมาจากนี่เลย
เกษตรนวมินทร์ตรงนี้สองชั่วโมง เมื่อกี้คือข้างหน้าคือทั้งขาเข้า
เข้าจากขึ้นทางด่วนดินแดงจะกลับไปทางบางนากับย้อนออกมาทางนี้คือ

อย่างน้อยมีสามชั่วโมงมาถึงตรงนี้

คือจริงแล้วเรื่องทั้งหมดเนี่ยทางเราเองก็ไม่ได้ก้าวล่วง

ของทางด้านกฎหมายทางคดีของทางคุณบอสด้วย
ที่เขาจะมีการต่อสู้ถูกไหมฮะ

ส่วนในมุมของประชาชนเขาก็จะมองอีกมุมหนึ่งของเขา

ดุลพินิษฐ์ของท่านในการที่ท่านจะมองอีกมุมหนึ่งของท่าน

ให้ฟังว่าเรื่องราวมันหนึ่งสองสามเป็นแบบนี้นะฮะ
ก็ ไม่ได้ก้าวล่วงกันแล้วกัน
ใช่แต่เป็นเรื่องที่วันนี้ทุกคนพูดถึงจริง
ถูกต้องครับคือพูดถึงทั้งประเทศนะฮะ

พระพุทธรูปทะลุกระจก
หน้านี่โผล่เข้าไป อ่าเดี๋ยวกลับมาครับ ได้ไงอะ

Love Me Peach Series ผิวดูดีมีออร่าแบบ
เอามาค่ะ
พุทธรูปทะลุกระจกคืออะไรพี่หนุ่ม
ต้องนะฮะก็แน่นอนครับว่ามันมีภาพภาพหนึ่งที่มีการแชร์กันออกมานะครับ

อ่านี่เห็นไหมล่ะ เนี่ยนะครับ อ๋อรถเบรก เดี๋ยวนะ
คือก็บอกว่าพระพุทธรูปทะลุกระจกเจ้าของรถเนี่ยแจกเลขเด็ดนะฮะ
กลายเป็นภาพที่ถูกแชร์อย่างมากในโลกออนไลน์นะครับ เฟซบุ๊กป๊อป
ข่าวสั้นก็โพสต์ภาพพร้อมกับระบุข้อความว่าจ้าเอ๋เบรกซะแรงเลยโยม
เนี่ยนะฮะด้านนอกจะเป็นแบบนี้ส่วนด้านในไปดูภาพ อ่า
ท่านก็เหมือนกับว่าโผล่หน้าเข้าไปในรถ อะมาลูกน้ำเลย
มันอย่าค้างนานลูกน้ำนี่ เห็นไหม อันนี้มา จะเอเจ็ด
ท่านก็โผล่มาแบบนี้เห็นไหมฮะคือภาพดังกล่าวเนี่ยนะฮะ
เป็นภาพของรถกระบะคันหนึ่งเนี่ยเบรกแรงนะฮะ
จนทำให้ด้านบนของพระพุทธรูปนั้นทะลุเข้าไปในรถ
กลายเป็นเรื่องที่หลายคนนั้นก็ขำขันนะฮะ

คือน่าจะเป็นตัวหนังสือตัวเลขที่มันอยู่
ที่สติ๊กเกอร์ที่ติดอยู่ที่รถอยู่แล้ว ใช่
เป็นเบอร์โทรของเขาพอดีเด้งเข้ามาอยู่ด้านในรถด้วย
แล้วเหลืออยู่แค่ตรงนั้นเห็นไหม ใช่

เหมือนกับท่านพูดออกมาเป็นคำนี้

ขนถึงไม่ได้ ฉันเคยเห็นเขาจะ เจ็ดห้าสองหนึ่งห้าเก้าเก้าถูกไหมคะ อยู่สองตัว อ่าเก้าเก้าคือเลขข้างนอก นี่เขาบอกเบอร์โทรศัพท์
เขาเลยนะเรียบร้อยเลย อืม ตาไม่ดีไม่ยังเห็น ก็สะดุ้งกันนะแม่ เอ้า
อยู่ดีก็ทะลุกระจกเข้ามาดีไม่มีใครนั่งข้างหลังนะ
ทะเบียนรถ บทนี่อะไรคะหกเก้าหกสี่ บท อืมบท

สำหรับผู้ที่ชมคลิปเป็นอย่างมากเลยนะคะ
เป็นเรื่องของน้องลาวานักเรียนชั้นปหนึ่งค่ะ

พยายามจะพูดเกลี้ยกล่อมเพื่อนตัวเอง
บอกว่าเอานะฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่
เอานะเธอไม่ต้องกลัวลองไปดูคลิปค่ะ

ถ้าเธอไม่ฉีด เธอก็กลับเป็นน้องอนุบาลซะ
แต่ถ้าเธออยาก แต่ ถ้าเธออยากอยู่ที่นี่เธอก็ต้องฉี่ เอา เราโต แล้ว นะเป็นเด็กปหนึ่ง

แต่ต้องกลับไปอยู่อนุบาลหนึ่งเป็นเนอร์เซอรี่ไปอยู่กับน้องอาย

ยอมยอมโดนด่าแล้วกับการไม่ฉีดยา
อะ เธอ คิดซะว่าเธอต้องเป็นอัศวิน
มันน่ะเป็นอัศวินที่เข้าไปรักษาเธอ
เธออะต้องฉีด

ถ้าแลกกับเธอ เธอเจ็บแป๊บเดียว
หรือว่าเธอจะไม่อยากเห็นพ่อแม่อีกเลย
แต่ไม่อยากฉีดอะ
ถ้าไม่อยากฉีดก็ไม่เจอพ่อแม่อีกเลยนะ
อยู่ปหนึ่งนะดูซิยังแบบว่ารู้จักวิธีการพูดกับเพื่อน

คือเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ
ขณะที่โรงเรียนเขาจัดให้มีการฉีดวัคซีน

ระหว่างนั้นก็มีเพื่อนร่วมชั้นกลัวร้องไห้
เลยแหละแม้ว่าครูประจำชั้นจะใช้เวลาเกลี้ยกล่อมอยู่นานก็ไม่เป็นผล
หลังจากนั้นน้องลาวาที่เป็นหัวหน้าช้างเขาเป็นหัวหน้าห้องด้วยค่ะ
ก็เข้ามาช่วยพูดคุยเพื่อหวังจะให้เพื่อนคลายความหวัดกลัว
พร้อมกับอธิบายเหตุผลต่างนานาก็ว่ากันไป
เพื่อนร่วมชั้นยอมฉีดวัคซีนนะคะ
ซึ่งก็สร้างความชื่นชมให้กับคณะครูแล้วก็ผู้พบเห็นเป็นอย่างมากเลยทีเดียว
เขารู้จักพูดนะถ้าเธอไม่ฉีดเธอจะไม่ได้เห็นพ่อกับแม่
ว่าเป็นอัศวินอัศวินแล้วก็ไปช่วยอะไรอย่างนี้
น่ารักเขาก็เข้าใจพูดกับเพื่อนนะดูสิ

คนที่จะโดนฉีดมันก็บอกบอกว่า ไม่วันนี้ได้ไหม ไม่วันนี้ได้ไหม มีข้อแม้มีข้อแม้
แล้วก็จบไปก็เลยแบบอยากรู้ตกลงมันฉีดหรือไม่ฉีด
ฉีดเขายอมฉีดค่ะเขายอมฉีดวัคซีน
เพื่อนบอกว่าเจ็บแป๊บเดียวเองนะ

อีกข่าวหนึ่งฉันอยากมีเพื่อนแบบนี้มากเลย
ไม่รู้หนุ่มกัญชัยแบบว่าถ้าเกิดเธอถูกล็อตโต้

ถูกประมาณสักเจ็ดร้อยล้านเนี่ย
เธอจะแบ่งให้เพื่อนไหมสักประมาณร้อยห้า

ไม่ให้ให้ทำไม
นี่เขามีสัญญากันระหว่างเพื่อน
ไม่ให้

อาศัยอยู่ทางตะวันตกของรัฐวิสคอซิล
เตรียมแบ่งเงินรางวัลให้กับเพื่อนรัก
มูลค่าถึง๑๕๐ล้านบาท
ซึ่งมูลค่าเกือบเจ็ดร้อยล้านบาท

ถือว่าเป็นครึ่งหนึ่งของเงินรางวัลทั้งหมด
หลังจากที่ผ่านการหักภาษีแล้วนะ

เขาเคยสัญญากันไว้อย่างนี้นะคะว่าเมื่อสามสิบปีก่อนเนี่ย

ซึ่งวินาทีที่โทรไปแจ้งเพื่อนถึงข่าวดี
พร้อมถามกลับไปว่าโทรมาเพื่อตั้งใจมาแกล้งเล่นหรือเปล่า
เพราะมันเจ็ดร้อยล้านบาทอะ
เธอเข้าใจคำนี้ไหมมันก็ช็อกสิ
ทั้งนี้ในคุกเขาก็ได้ตัดสินใจเนี่ยลาออกนะฮะ
แล้วก็เกษียณอายุทันทีเลยค่ะคุณขา
ทั้งสองคนก็กล่าวอย่างนี้นะคะว่ายังไม่มีแผนการใช้เงินใดทั้งสิ้น
ก็แบ่งกันไปคนละครึ่งเนี่ยนะก็คือร้อยห้าสิบล้านเนี่ยนะฮะ
แล้วก็ไม่ได้ตั้งเป้าอะไรแค่ไหนเนี่ยก็คืออยากจะใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัว
หรือไม่ก็อาจจะเดินทางท่องเที่ยวนู่นนี่นั่นต่างนานา
ตอนนั้นที่แฟนอเมริกาส่งให้เราคนละใบฮะ เออเออเออเออ
เรียกได้ว่าถือเป็นรางวัลที่โอกาสถูกต่ำมากนะ

ใช่เขาไว้ขูดเอาเมื่อสมัยก่อนตอนฉันไปฉันก็ชอบนะ
เมื่อก่อนเมืองไทยมีคุ้มกล้าวไง

ไม่ทันหรือไม่ทันเหรอ ไม่ทันมาคุ้ม
อาภาพร อาภาพรกรทิพย์สวยนะ

ใช่ก็จะเป็น เป็น เป็นเหมือนกับสี่เหลี่ยมๆเล็กๆอย่างเงี้ยใช้ วิธีการ
แล้วก็ขูดขูดข้างในก็จะเป็นตัวเลขเป็นตัวเงินห้าร้อย
บาทบางทีก็แบบใครถูกรางวัลที่หนึ่งก็จะแบบ
เออเป็นล้านอะไรอย่างเงี้ย อ๋อคือมีตัวเลขระบุไว้เลยไม่ต้องแบบไม่ต้องเอาไปเรียงอย่างงี้ใช่ไหมครับ ใช่
ใช่ไม่ต้องคือขูดไปวันนี้ได้เงินเท่าไหร่ได้อะไรอย่างนี้ก็เอาไปแลก
เขาก็ยกเลิกกันไป เดี๋ยวนี้เมืองนอกเขาก็ไม่ค่อยมีขูดแล้วนะ เมื่อก่อนเนี้ย
ถูกเยอะขนาดนี้ก็ตามที่เขาว่ามันเป็นเงินสะสมนะครับมันทบ

เขาบอกว่าหนึ่งในสองร้อยยี่สิบเก้าล้านเท่า
เจ็ดร้อยล้านนะ อีกเรื่องหนึ่งเป็นกรณีของคุณครูกับนักเรียนอีกแล้วนะคะ
จากกรณีที่แม่ของเด็กชายวัยสิบเอ็ดขวบ
เป็นนักเรียนชั้นปหกโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดสระบุรีค่ะ
ก็ออกมาร้องเรียนว่าลูกชายถูกครูอัตราจ้างเตะแล้วก็ทุบจนเจ็บที่หน้าอก

เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ
หลังจากทราบเรื่องเนี่ยทางโรงเรียนก็มีการตั้งกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง

ตามที่มีการเสนอข่าวไปแล้วก่อนหน้านี้
ซึ่งล่าสุดวันนี้ค่ะ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม นายธนวิทย์แก่นสาร ปลัดอำเภอเสาไห้
ก็เดินทางเข้าพบผู้อำนวยการโรงเรียนเพื่อที่จะติดตามความคืบหน้า
การสอบสวนข้อเท็จจริงหลังจากที่ทางโรงเรียนเนี่ย

จากนั้นทางเจ้าหน้าที่เองก็ได้เดินทางไปที่บ้านของเด็กชาย
เพื่อเข้าเยี่ยมพูดคุยให้กำลังใจ
เรื่องต้นก็ทราบว่าคุณครูคนดังกล่าวนั้นได้ยื่นหนังสือลาออกจากโรงเรียนแล้วนะคะ
อย่างไรก็ตามในส่วนของการสอบสวน

ขณะที่ทางของแม่เด็กเนี่ยก็อยู่ระหว่างรอทนาย
เพื่อเข้าแจ้งความดำเนินคดีด้วยนั่นเองค่ะ
ก็มีเรื่องแบบนี้กันอะ
บ่อยมากบางทีมันแบบว่ารับระงับอารมณ์ไม่ได้นะครู ใช่
เกิดโทษะบางทีบอกพูดแล้วนะบอกว่าอย่าทำอย่าทำ
แต่บางทีก็รุนแรงเกินไปนะการลงไม้ลงมือแบบนี้เนาะ

สำหรับใครที่กำลังมองหาอุปกรณ์ตกแต่งบ้านนะ
วันนี้มีงานใหญ่มาแนะนำให้ไปช็อปกันเลยนะคะ
ครั้งที่สามสิบเอ็ดวันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมไปจนถึงวันที่สองสิงหาคมนี้ค่ะ
คุ้มครบจบในงานเดียว
รวมถึงการบริการแบบครบวงจร
มาเอาใจผู้บริโภคให้ได้ช็อปสุดคุ้ม
ด้วยโปรโมชั่นนะคะลดกระหน่ำสูงสุด
พร้อมกับรับของสมนาคุณมากมาย
พิเศษเลยสำหรับสมาชิกโฮมการ์ด
เมื่อช็อปครบ หนึ่ง ล้านบาทด้วยนะคะ
แล้วก็หากใช้คะแนนเท่ายอดซื้อก็รับส่วนลดเพิ่มอีกสูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
รับส่วนลดบวกรับเพิ่มสูงสุดอีก สามสิบสาม
นอกจากนี้นะครับยังลดแล้วก็รับสุดคุ้ม
จากบัตรเครดิตชั้นนำมากมายด้วยนะฮะ
เพิ่มความมั่นใจด้วยมาตรการความปลอดภัย
และความสะอาดทุกจุดบริการทีเดียวนะครับ
กรกฎาคมถึง สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะครับ
อย่าลืมนะครับไปช็อปกันให้คุ้มไปเลยครับ
งานนี้ถ้าช็อปไม่ทันนะก็ไม่ต้องกลัวค่ะ
ตามไปช็อปออนไลน์ต่อได้นะคะ
รถจัดใหญ่เหมือนไปที่งานกันเลยทีเดียวนะฮะ นะฮะ
เอาละครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะฮะเดี๋ยวช่วงหน้าครับ
คุณยาย่าตอบแบบมีลุ้น ก็รออยู่ค่ะคุณณเดชน์ อาจารย์ จ้า คนก็รอนะ สนับสนุนโดยยาสีฟันสมุนไพร
ใช้นิดเดียวฟันสะอาด
มาดูที่คู่นี้กันก็เรียกว่าทำเอาแฟนคลับได้ยินถึงกับใจ

ก็ออกมาตอบคำถามถึงประเด็นที่ทุกคนเนี่ยแบบ
สังเกตเห็นแหวนเพชรเม็ดใหญ่ที่อยู่บนนิ้วนางข้างขวาของเธอ
ถึงแม้ว่างานนี้เนี่ยยายาจะออกมาปฏิเสธว่า
ไม่ใช่แหวนจองอะไรค่ะเพราะว่าเป็นแหวนของเธอเอง
แต่ที่ต้องใส่นิ้วนั้นเนี่ยเนื่องจากว่านิ้วกลางที่เคยสวมใส่ปกติมีอาการบวม
สาวยายาก็ยิ้มเขินพร้อมกับตอบกลับมาว่าก็รออยู่ค่ะ

นี่คุณคุณบ่าวเท่านะ ส่งเข้ามาแล้วเขาหลงรักคุณมากนะค่ะคุณบ่าวเท่าว่ายังไง

ไม่บอกเขาตัดใจด้วยนะ
อย่าไม่ดูรายการนะคะต้องดูรายการต่อไปนะคะคุณบ่าวเท่า
โอ้โหไอ้เท่า

โอ้ แล้วพี่เมย์ช่วงนี้

ไม่หรอกอยากให้พูดเพราะอยากจะให้บ่าวเท่ามันได้ยินที่ทวิตเตอร์เนี่ยจะได้เลิกพร่ำเพ้อ เป็นแฟนรายการเราตัวจริงเลย

มันมีอะไรคุณมิวคนหนึ่งคุณเบาเท่าคนหนึ่งเนี่ยที่เป็นแฟน
เป็นแฟนรายการประจำดูเรา ตลอด แฟนตัวยงอะ

ส่งกระเป๋าพร้อมกิฟเซตทองได้ไหม
ทองคนมารับเร็วเวอร์ครบเลยวันเดียวครบเลยทุกคน

ครบเลยค่ะไม่มีใครตกหล่นหายเลย
ตอนแรกกะจะว่าเดี๋ยวเหลืออีกสักเส้นสองเส้นจะมาแบบในรายการไหม

คนรอให้แจกมากบอกเลยตอนนี้

ทองขึ้นขนาดนี้

พี่หนุ่มเราเนี่ยนะพูดออกสื่อด้วยไง

ก็เหมือนยังไงเหมือนผู้โชคดีก็ไม่มาถือว่าสละสิทธิ์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่มีมีคนไม่ไปเยอะ สรุปไปไปมาๆนี่มีแต่เนี่ยนั่งอยู่แค่เนี้ยเออ
ทองใครผมก็เอากลับบ้านแล้ว ชีวิต
เอ้าพี่ม้าไปคุณอะไรเนี่ย
นี่ตกลงเขาเขาเป็นแฟนชิปปี้ตกลงเขาเป็นแฟน

เขาไม่ได้เป็นอะไรแต่ว่าเพียงแต่ว่าเขาเป็นเพื่อนแล้วก็แบบว่าอวยพรกันฉันเพื่อน

เพราะว่าอวยพรวันเกิดชิปปี้เนี่ยนะก็มีเอฟซีเข้าไปแบบว่าอุ้ยตายอะไรกันจ๊ะนี่นะ
เป็นคู่จิ้นนะเขาบอกว่าเป็นคู่จิ้นอีกคู่หนึ่งเลยทีเดียว
สำหรับบอยปกรณ์กับชิปปี้สิรินเนี่ยนะคะที่มักจะมีโมเมนต์แซวหวานๆผ่านอินสตาแกรมกันอยู่บ่อ
ล่าสุดบอยเขาก็ได้โพสต์รูปหวานอวยพรชิปปี้นะเพราะว่าเป็นวันเกิดของนาง
พร้อมมีแคปชั่นอย่างนี้ Happy Birthday Chippy มีสอสอเยอะมาก Happy Birthday วัยรุ่นมาก
แล้วก็แฮชแท็กแล้วรูปนี้เนี่ยนะพี่นี่เนี่ยชิปก็สวย ไหนวะหัน มาสวย ผมสวย หัน หลังเลยเขา แซวกันเขาแซวกันเออ
แฮชแท็กขอให้ชิปปี้ได้โปรดกินของที่มีประโยชน์
แฮชแท็กสวัสดีก็ไม่เห็นจะมีอะไรเลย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

ทางด้านนายภัยศาลปานดีครับอายุ หกสิบสี่ ปีเป็นบิดานะฮะพร้อมด้วยนางมนทินีแวววงครับอายุ ห้าสิบสาม
เป็นน้าสาวรวมถึงเด็กหญิงโดนัทนะฮะวัยเจ็ด
ปีเท่านั้นเองครับซึ่งเป็นลูกสาวของคุณตายเนี่ยแหละครับก็
เดินทางไปรับร่างของคุณตายนะฮะเพื่อนำกลับไปบำเพ็ญกุศล
ที่วัดพระประธานพรที่ชนบุรีโดยมีพิธีรดน้ำศพนะครับในเวลา
โมงเย็นนะฮะสำหรับกำหนดสวดพระอภิษฐรรมศพนะฮะเป็นระยะ
เวลาสามคืนตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่จนถึงยี่สิบหกกรกฎาคม ก่อนจัดพิธีชา
นกิจศพนะครับในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ โดยมีอาสาสมัครรวม
ถึงหน่วยกู้ภัยสว่างประทีปธรรมสถานศรีราชา คอยอำนวยความ
สะดวกให้นะฮะนายไพศาลบอกว่าอยากให้แตงโมนิดาเนี่ยนะฮะที่
เป็นเพื่อนของคุณตายเนี่ยเข้ามา ไหว้ มางานศพบุตรสาวด้วย
เพราะว่าเคยเป็นเพื่อนกันอยากให้แตงโมมาร่ำลาเป็นครั้งสุดท้าย
เพราะแตงโมเนี่ยก็ดีกับตายมากนะฮะตอนนั้นตายตกระกำลำบาก
แตงโมเนี่ยก็เคยยื่นมือเข้าช่วยเหลือนะครับ

ก็คือแค่อยากจะให้มา มาหาเพื่อนเป็นครั้งสุดท้าย นะครับ
ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยสงสารลูก ลูกเจ็ดขวบ นะ นะครับ นะ
อีกเรื่องหนึ่งอันนี้เขาเรียกว่ามื้อนี้ฟินมาเลยทีเดียวนะคะ
คุณอ้ำก็ควงคุณพกไปดินเนอร์สองต่อสองกันทำเอาแฟนคลับดีต่อใจสุดกันเลยล่ะค่ะ
สถานะจะยังคุมเคลือแต่นับวันความสัมพันธ์ก็กลับมาชัดเจนมากขึ้นนะคะ
สำหรับคุณอ้ำพัชราภากับคุณพก ที่มักจะแบบว่ามีโมเมนต์หวานเขาชอบลงสตอรี่กันสองคนนี้
ก็ล่าสุดมีโมเมนต์หวานได้ได้เห็นกันอีกแล้วเมื่อคุณอ้ำเนี่ยควงคุณพกไปดินเนอร์
ก่อนที่คุณอ้ำเนี่ยจะเรียกว่าอ้วนแล้วก็โผล่เข้ามาในกล้องงานนี้ก็เรียกว่า
จะโผล่มาแว๊บแต่ทำเอาแฟนคลับกรี๊ดการ์ดกันรัวเลยทีเดียว
ที่ไหนอะสวยจังเลยนะแต่ต้องก็ในเมืองไทยใช่ป่ะ
เมืองไทยน่าจะเป็นร้านอาหารสักร้านหนึ่ง อ๋อดูอันนี้เนี่ย ไปงานเขาก็ไปด้วยกันตลอดก็น่าจะใช่เหรอแม่ หมายว่าก็เจอพี่อ้ำกับพี่พกเขาไปด้วยกันตลอด เนาะ อะไรเหรอ อ่าแล้ว
หนูยังหนูยังเห็นไปงานคู่กันน้อยกว่าพี่อ้ำกับพี่พกอีก
แหมอย่างนี้ก็คงจะต้องใช่แหละ ก็
ก็อย่างนี้อาจจะของจริงไม่ต้องโชว์มาก

ไม่รู้ แต่ว่าอายุก็เยอะแล้วนะ ดี
แต่งก็ดีนะหรือว่าไม่แต่งก็ดี

ไม่รู้สิก็ถือว่ามีเพื่อนมีคู่ชีวิตมีเพื่อนชีวิตอีกคน
หรอกผมว่าเขาอาจจะไม่อยากจะใช้คำนี้ไง
เพราะผมมองว่าบางทีหลายคนนะที่เป็นแบบนี้เพราะอะไร
เพราะว่าถึงเวลาเสร็จสมมุติว่าวันหนึ่งอาจจะต้องแบบแยกย้ายกันเนี่ย

บางทีแบบพอบอกเป็นแฟนปุ๊บนะพอเขาแยกย้ายกันปุ๊บ

เพราะฉะนั้นเขาเลยแบบเออไม่อยากจะพูดว่าเออเป็นแฟน
แต่ใครจะคิดอะไรเขาก็ยอมรับไปทุกอย่าง
ผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าคุณอ้ำและคุณพกก็คงจะมองว่า
บรรดาแฟนคลับหรือคนที่มองเข้าไปเนี่ย

ที่แบบไปงานวันเกิดเพื่อนงานอะไรก็ไปงานคู่

เขาบอกว่าถ้าเกิดอยากให้

งานพี่รถเมย์ไปให้เลยค่ะทีเดียว

ไป ผมอยากให้เห็นเขาน้ำตาไหลอยู่ในงาน ช็อกเลยนะ โอ้ตาย

มากเลยนะคะตอน นี้นะคะ เอาไป ไปแล้ว

เดี๋ยวช่วงหน้าไปดูน้องปุ๊กลุ๊กของเรา

แท็กมาถึงข่าวใส่ไข่ในทวิตเตอร์เนี่ย
คุณขายทุกอย่างที่ได้เงินเนี่ยเขาบอกว่า

แล้วเกิดล้มลงไปนอนชักตาเหลือกแขนขาเกร็ง

นวดพาส่งโรงพยาบาลเรียกรถฉุกเฉินมา

ไม่รู้จะกลับบ้านยังไงเพราะมีแต่มอเตอร์ไซค

ต้องการความ ช่วยเหลือ ฝาก แฮชแท็กมาบอกหน่อยนะครับ โรงพยาบาลไหน อะคะ
เผื่อเราจะติดต่ออะไรไงให้ได้บ้างนะ

คุณขายทุกอย่างที่ได้เงินนะครับที่ทวิตเตอร์

ต้องพาคุณแม่กลับบ้านหลังจากที่รักษาตัวแล้ว
แล้วไม่มีมีแต่มอเตอร์ไซค์บอกเข้ามาในนี้นะ
เดี๋ยวยังไงจะลองไปประสานให้นะครับ
มีคนมาบอกนี้เรื่องสลากคุ้มเก้า
เขาบอกว่าเป็นสลากการกุศลสมทบทุน
สร้างตึกที่โรงพยาบาลภูมิพล
ซึ่งตึกนี้มีชื่อว่าคุ้มกล้าว
เป็นตึกใหญ่ของโรงพยาบาล

ยังไงอะอดเซ็กซี่ยังไงล่ะคะ
แม้จะไม่เคยบอกว่าเป็นแฟนกัน

มีโมเมนต์หวานตลอดเวลาเลยนะคะ

ปุ๊กลุกฝนทิพย์แล้วก็ไม้พัทรเดชนะคะ

นู่นนี่นั่นต่างๆนานาซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้
คอมเมนต์ในรูปไหนไม่เรียวไหนไม่เรียวอย่างไรล่าสุดปุ๊กลุกเขาได้โพสต์ภาพนะด้วยชุดว่าปุ๊กลุกเซ็กซี่มาก ชุดว่ายน้ำสไตล์หวาน
พร้อมแคปชั่นไปดูชุดว่ายน้ำสิ

โชว์หลังโชว์หลังรถไม่แอบเห็นอยู่

กับเพื่อนสาวไหม เออโอ้ยตาย

ก็ขวามือไงเพราะนางผมบ๊อบ
คือรูปก่อนหน้านี้เมื่อกี้เนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย
เขาเข้าไปเขียนแซวว่าไม้เรียวอยู่ไหน
เสร็จปุ๊บเนี่ยพอปุ๊กลุ๊กจะลงอีกรูปหนึ่ง

ข้างหลังนั่นแหละกลัวไม่เรียว

นี่นะ คุณ เป่าเท่า เขาส่งมาขอปิดท้ายนิดนึง เราไป กลัว แทนนะ
เขาบอกยินดีนะส่งการ์ดมาเลยผมก็ยินดีไปนะครับ
ขอแค่ร้องเพลงเราสามคนให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็พอ
แล้วที่สำคัญเนี่ยนะรูปหน้าของเบาเท่าเนี่ย
ตอนแรกผมมองผมคิดว่าเป็นครูปีชา

เอารูปพี่รถเมย์ขึ้นโปรไฟล์เลยอะ

ขอลุงก่อนลุงแก่แล้วอะ

เดี๋ยวพี่จะไปยืนประกบเขาเอง

คุณผู้ชมเดินทางใช้รถใช้ถนนวันนี้ก็เดินทางปลอดภัยนะคะ
หยุดยาวสี่วันหลายคนก็เดินทางออกต่างจังหวัด

แล้วก็สำหรับคนเมื่อกี้ที่บอกไปนะฮะ
ใส่ไข่มานะครับเดี๋ยวยังไงพยายามประสานให้สำหรับรถที่ไปส่งคุณแม่กลับบ้านนะครับ
ค่ะเอาละวันนี้ไป กันก่อนแล้ว ค่ะสวัสดีค่ะ ลาไปก่อนค่ะ